มาต่อกันที่ของดิฉันกันบ้างค่ะเป็นเจ้าพ่อเพลงแรปนะคะ
แต่หลังมาอาจจะอยากร้องแต่เพลงรักก็ได้นะคะ

คอยจับผิดกันอยู่ว่าคู่นี้เนี่ยไปท่องไปเที่ยวลักษณะสถานที่เนี่ยมันคล้าย

แต่มาครั้งนี้ไม่ต้องเล่นเกมจับผิดใดทั้งสิ้นแล้วนะคะ
เพราะว่าความสัมพันธ์คงจะหวานถึงขีดสุดแล้วล่ะ
พี่โจ้บรรจงตัดภาพน้องกวาง

มาด้วยภาพคู่ที่ไม่ได้เห็นกันที่ไหนด้วยนะจ๊ะ
พร้อมกับใส่เพลงอยู่คนเดียวไม่ได้แล้ว
ของชัดชัยชัดเป็นการประกาศตัวอย่างเป็นทางการว่า
มีเจ้าของหัวใจเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เธอคนเดียวที่ทำให้วันนี้ดูมีค่าฉันไม่มีอย่างอื่นจะต้องตามหา อยากจะใช้วันเวลาที่ฉันมี เดินไปกับเธอ

ทำไมคะ จะให้เหมือนกวางเลยใช่ไหม?

พี่โจ้เนี่ยไม่ธรรมดานะจ๊ะพี่โจ้อายุ
น้องกวางอายุ๒๕เบนเจอร์เพศพอดีเลยนะจ๊ะ
อายุห่างกันสิบเจ็ดปีไม่ใช่ปัญหาค่ะ

แสดงว่าคนนี้มาวินมาจริงของแน่นะ

ไปซะอะไรอย่างนี้นะคะ เขามีความสุขก็ยินดีด้วยนะคะพี่โจ้